นายอดิศักดิ์เบญจศิริวัลครับในฐานะประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาด
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมทีมไปแข่งฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบ
ที่ประเทศไทยได้สิทธิ์ไปเล่น หก สมัยติดต่อกัน
บอกว่าหลังจากนี้นะครับก็จะมีแผนจัดทัวร์นาเมนต์
เตรียมทีมไปชิงแชมป์โลกในเดือนกรกฎาคมจะจัดเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมี
หลายทีมตอบรับมาแล้วนะครับ อย่างเช่นเจ้าภาพฟุตซอลโลกอย่างลิทัวเนียก็จะมารวมไปถึงโมร็อกโก แล้วก็จะมีทีมจากเอเชีย สามถึงสี่ ทีมนะครับที่จะเดินทางมาด้วย หลังจากนั้นครับทีมชาติไทยจะกลับมารวมตัวอีกครั้งหลังจบทัวร์นาเมนต์นะครับก็คือ สอง สัปดาห์ก่อนที่จะไปชิงแชมป์โลกครับ
โดยการแข่งขันเนี่ยก็ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า
คาดการณ์กันว่าอาจจะไปแข่งในจังหวัดอื่นๆครับ
อาจจะเป็นนครราชสีมาหรือเมืองพัทยาครับ